นี่พาไปดูเหตุการณ์วุ่นที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ

ผู้หญิงคนนึงแก้ผ้าหมดเลย
แล้วก็มาเต้นอยู่กลางถนนเนี่ย
นี่ดูสิเห็นไหมเห็นผ้าที่กางอยู่ไหม
นั่นเจ้าหน้าที่เขาพยายามจะเอาผ้ามาห่อมาคุมร่างผู้หญิงคนนี้

ใช่ค่ะนี่ตำรวจสพเมืองพัทธลุง
แล้วก็กู้ภัยพยายามจะคุมตัวผู้หญิงคนนี้
แต่เธอก็เหมือนกับยังไม่หยุดคลั่งอะค่ะ

เนี่ยแกว่งเท้าไปมาเอาเต้นสายไปสายมา

นี่คือถนนสายมโนราที่อำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ

จนท้ายที่สุดต้องเข้าทางด้านหลัง
จังหวะที่เข้าทางด้านหลังปั๊บ
นี่เอาผ้าห่อผ้าคลุมเลยค่ะ
เห็นไหมไม่ยอมไงนี่สุดท้ายพอแบบคลุมได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
เหมือนกับเธอจะแบบสงบสติอารมณ์สักหน่อยหนึ่งละ
พยายามไปถามไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานของเธอก็บอกว่าอ๋อเนี่ยชื่อจอย
อายุสามสิบห้าปีคือเป็นคนบุรีรำ
แล้วก็ทำงานที่ร้านอาหารกลางคืนมาที่พัทธลุงนี่แหละ
แล้วเพื่อนร่วมงานก็รู้นะว่าจอยเนี่ยแปลก

รู้จากทางครอบครัวด้วยว่าจอยก็กินยาอยู่
ก่อนหน้านี้ก็มีอาการเหม่อลอยผุดคนเดียว
บางทีก็แบบเหมือนกับอารวาสด่าทอ

เมื่อคืนนี้คลั่งมากมาแก้ผ้าเต้นอยู่กลางถนนแบบนี้
แล้วกลัวเหมือนกันว่าหลังจากนี้มันจะมีอันตราย

ครับ อาการคือช็อต
ก็จะซึมแล้วก็อารวาสเป็นบางครั้งแต่คราวนี้มันอารวาสหนัก

ปีกายปีก่อนนี้พี่ให้พ่อแม่เขามารับจาก บุรีรำเลย
ก็มาเอาไป พอ พอเขา

พี่คิดว่าน่าจะกินยา ไม่รู้ว่ายาเขาหมด

นี่ไงปกติกินยาแต่ที่อาการคุ้มคลั่งแบบนี้
ไม่รู้ว่าขาดยาช่วงนี้หรือเปล่าหรือว่ายาหมด
ยังไงก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะประสานญาติ

แล้วก็ที่สำคัญต้องพาหาหมอพากินยาด้วยนะ